ภาพต่อไปที่จะให้ดูก็เป็นคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเหมือนกันคุณผู้ชม

ตั้งสติในการดูแล้วไปดูกันค่ะ
เห็นไหมคุณผู้ชมมันหวาดเสียวนะ
คนขับมาข้างหลังเนี่ยร้องกรี๊ดเลยนะคะ

จากภาพคุณจะเห็นว่ามีรถตู้คันหนึ่งเนี่ยค่ะ
จู่ก็เลี้ยวตัดหน้ารถกระบะที่อยู่หน้ารถอะ
แล้วเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดเลยว่าชนแบบจังอะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนบ้านนาแก่งคอย
หมู่หนึ่งตำบลหนองเขี้ยมนะคะอยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
สภาพรถทั้งสองคันยังไงคะคุณ
โอ้โห เออ เละค่ะดูไม่ได้
รถกระบะนะคะกระจกแตก
ฝากระโปรงแตกกันชนยุบ
ส่วนรถตู้ที่ตัดหน้ามาเนี่ยก็เหมือนกันเลย
ประตูข้างคนขับยุบพังเสียหายค่ะ
อะไรมือสองที่บรรทุกมาในรถตู้เนี่ยนะ
กระจัดกระจายเต็มถนนไปหมด
คนขับรถตู้ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะคะ
ส่วนผู้ที่โดยสารมากับรถกระบะสามคนก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยคุณดู
เห็นไหมรถสภาพรถตู้นี่คือพังเลยยับเลยด้านข้างอะค่ะ
สอบถามคนขับรถกระบะชื่อว่าคุณพี่มนตรีคงเพชร
คุณพี่มนตรีเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เขากำลังขับรถกลับไปทำบุญ
มาพร้อมกับครอบครัวก็คือภรรยาลูกสาวแล้วก็หลานชาย
บริเวณจุดเกิดเหตุตอนที่เขามาถึงเนี่ย
จู่ก็มีรถตู้กำลังจะเลี้ยวกลับรถ
ตัดหน้ารถพี่มนตรีไปเขาเห็นแล้วเบรกไม่ทันไงคะ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวพุ่งชนกันไปกลางลำแบบนี้
แล้วก็ต้องบอกว่าโชคยังดีที่งานนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอันตรายรุนแรง
ถึงขั้นเสียชีวิตแต่ก็มีคนบาดเจ็บแล้วค่อนข้างบาดเจ็บหนักอยู่ด้วยนะ
บริเวณศีรษะด้วยนะคะครับก็เตือนกันแบบนี้เพราะว่าเราอยากให้ทุกทุกคน
ที่ใช้รถใช้ถนนมีสติกันมากเนาะคุณผู้ชมนะแล้วเนี่ยพูดกันซ้ำไปซ้ำมาว่า
การที่เราจะขับรถขับราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไงนอกจากสติแล้วก็คือการเคารพกฎจราจร
คุณจะกลับรถกลางถนนแบบนี้มันก็ไม่ได้เอาจริงก็ต้องไปหาที่ที่มันสามารถกลับรถได้
คือเสียเวลานิดเดียวนะที่จะไปหาที่ยูเทิร์นมา
ไม่เสียชีวิตอะไม่มีใครได้รับความเสียหายเกิดขึ้นจากสิ่งที่ทำแน่นอนนะคะที่เรามาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใย จากใจ ตลอดข่าว นะจ๊ะ เล่าสู่กันฟัง จากใจตลอดข่าวค่ะ ด้วย ความปรารถนาดีจ้า
ใช่แล้วอุบัติเหตุเนี่ยคือไม่อยากจะเล่ากันบ่อยเพราะว่าอย่างที่บอกแหละคุณผู้ชมดูไปแล้วมันก็หดหัวสะเทือนใจ
แต่ว่าก็ต้องมาเล่าสู่กันฟังเป็นอุทาหรณ์เตือนใจกันไปด้วย